พาคุณผู้ชมไปดูภาพสดใสสดใสของน้องกอ

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้นะคะนุ่งขาวห่มขาวค่ะที่วัดป่ามณีการนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็นั่งสับปะงกให้เราได้ดู
แต่ว่าล่าสุดด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่เป็นสามเณรแล้วเรียบร้อยค่ะ
ได้โพสต์คลิปวีดีโอพร้อมข้อความระบุว่า
น้องกรหรือเด็กชายจิรกรเสือแพ่ววัยสามขวบเก้าเดือน
ลูกศิษย์วัดตัวน้อยที่หลายคนต่างหลงรักในความสดใสไร้เดียงสา
ได้ร่วมอุปสมบทเป็นสามเณรแล้ว
ที่สาลาวัดป่ามณีการจังหวัดนนทบุรี
เมื่อช่วงเที่ยงของวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ได้ร่วมตักบาทเนน้อยเป็นวันแรกค่ะ
ดูหน้าน้องกรตอนโกนคิ้ว
จะเป็นภาพคล้ายแบบที่เราเห็นตามปกติ
ก่อนหน้านี้คุณแม่ของน้องกรได้โพสต์คลิปวิดีโอ
ขณะที่น้องกรได้มาไหว้ขอคำมาแม่
ก่อนเข้าพิธีอุปสมบทด้วย

สิ่งใด ๆที่ลูกได้ล่วงเกิน สิ่งใด
คุณแม่ ช่วยกัน

ง ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ ต่อหน้าและลับหลัง

เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่กล่าวคำขอคำมาเนี่ย

น้องกรกล่าวด้วยเสียงดัง ฟังชัด ฟังชัด อื

คุณแม่ได้เขียนข้อความอนุโมทนาบุญกับลูกชายนะคะ
บอกว่าใครรู้ว่าเด็กน้อยคนนี้
ที่แม่แค่อยากเห็นเจ้าเป็นคนดี

จึงเลือกใช้วิธีพาเจ้าเข้าวัด
เราเพียรทำกิจกรรมนี้ร่วมกันตั้งแต่เจ้าอายุเพียงสามเดือนครึ่ง
จนถึงวันนี้เจ้าอายุสามปีเก้าเดือน
เจ้ามีความประสงค์อยากจะบวช
เห็นเพียงแววตาความมุ่งมั่นความพยายามความอดทน
แม้แม่จะลองใจเจ้าหลายครั้งหลายครั้งต่อหลายครั้ง
แต่เจ้าก็ไม่คิดจะล้มเลิกหัวใจของเจ้าช่างเด็ดเดี่ยวนะ
ขออย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขวางทางเจ้า
ขอให้เจ้าได้สมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการ
ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าด้วยนะลูก
ครับคุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาเยอะเลย
ร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องกร
อยากให้วัยรุ่นไทยมีความคิดเยี่ยงน้องกรจังเลย ใช่
ผมดูข่าวนี้ขนลุกฮะ อย่างน้อยไปถือศีลแปดที่วัดก็ยังดี นะค่ะ เออครับ นะฮะ